วันนี้กลายเป็นข่าวใหญ่นะครับเพราะว่า
เจ้าหน้าที่ฮานุมานกองปราบไปเลยฮะ
ไปที่บ้านของเสียโป้ครับ

เปิดไฟนี่แหละฮะโดยบอกว่ามีหมายจับนะฮะมีหมายจากศาลอาญา
เรื่องของเสียโป้ชักชวนให้เล่นพนันออนไลน์
ใช่ค่ะโอ้โหแล้วก็ไปบุกปฏิบัติการตั้งแต่หกโมงเช้า
คือเสียโป้ยังอยู่ในภาชตัวอยู่เลยนุ่งผ้าเช็ดตัวผืนเดียวเลย
แต่สุดท้ายเสียโป้ก็พาขึ้นไปค้นบนอาคารนะครับ
คุณผู้ชมไปดูปฏิบัติการนี้หน่อยนะฮะ
แล้วก็จริงแล้วเรารอการแถลงจากพบตรหน่อย
พบตรจะพูดถึงปฏิบัติการในการตรวจค้นจับกลุ่มเสียโป้อย่างไร

ใช่นะครับเราไปดูปฏิบัติการเมื่อเช้าหน่อย

ขึ้นไปบนอาคารเห็นคนอยู่ด้านบน

จากนั้นก็มีการเรียกโป้โป้ลงมา
มาเปิดประตูมีหมายค้นพาขึ้นไปหน่อย
นี่ฮะตำรวจก็ต้องทำงานด้วยความระมัดระวังเหมือนกันนะฮะ

ในการตรวจที่พักของนายเสียโป้โป้อานนท์นี่ชื่อเขานะฮะ
โดยเสียโป้นะฮะก็มาเปิดให้เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจค้น

แล้วก็มีการไลฟ์สดปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ในไลฟ์ของเสียโป้ด้วยนะฮะ
แล้วก็เสียโป้พูดตลอดนะฮะในช่วงที่เจ้าหน้าที่เนี่ย
เปิดปฏิบัติการแบบนี้เข้าไปในอาคารแบบนี้
ถือปืนแบบนี้บุกเข้าไปทีละห้องทีละห้อง
เจ้าหน้าที่ก็บอกให้ไปเสียโป้เปิดไฟหน่อยมันมืด
โป้บอกโอ้ผมก็ไม่ค่อยได้ขึ้นอาคาร
ไฟอยู่ตรงไหนไฟไม่ติดหรือเปล่าอะไรเนี่ยนะฮะ
สุดท้ายเสียโป้ก็พาเข้าไปแต่ละห้องแต่ละห้อง
ห้องก็มีเด็กบางห้องมีผู้หญิงบางห้องมีคนงาน
และเสียโป้ก็พูดขึ้นมาบอกว่าผมก็ไม่ใช่อาทยากรนะฮะ
ผมไม่ใช่อาชญากรแต่เจ้าหน้าที่โอ้โหต้องมาถึงขนาดนี้
ใช่ค่ะเพราะว่าตอนที่ค้นเนี่ยเสียโป้ก็จะบอกว่ามันไม่มีอะไร
เปิดให้ดูเลยมันไม่มีอะไรแบบนี้ เออนะฮะ

นะฮะ
เปิดอะไรได้ไม่มีอะไรหรอกพี่ธรรมดาครับพี่
ขออนุญาตครับเป็นบุคคลธรรมดาไม่ไม่ ไม่ใช่อาชญากรครับพี่

หมายจับคดีจัดตั้งเล่นการพนัน
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะไปเกี่ยวข้องกับชื่อของเว็บพนันออนไลน์ที่เสียโป้
ซึ่งหมายจับครั้งนี้นะฮะก็นำโดยพลตำรวจเอก
ดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ได้นำกำลังกองบังคับการปราบปรามและชุดฮานุมานกองปราบ
ส่วนที่กำลังกับเจ้าหน้าที่ศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศ
สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับเข้าทำการตรวจค้นที่พักอาศัยของเสียโป้นะฮะ
แล้วก็เข้าทำการจับกลุ่มนายเสียโป้โป้อานนท์
ตามหมายจับสารอาญานะครับซึ่งแน่นอนนะฮะ
หลายคนก็เคยติดตามเรื่องของกรณีของเสียโป้
ก็จะเห็นภาพแบบนี้วนเวียนเป็นวัฒจักรนะคุณนะ
เจ้าหน้าที่เข้าตรวจค้นที่พักกรณีอะไรบ้าง
กรณีการค้นอาวุธกรณีปราบปรามการพนัน
กรณียาเสพติดอะไรต่างนานาเนี่ย

เดี๋ยวก็ค้นเดี๋ยวก็สอบสวน
เดี๋ยวก็คุมตัวเดี๋ยวก็ปล่อยตัวไป
แต่คราวนี้ตำรวจมาปฏิบัติการ
ด้วยการ มาพร้อมกับหมายจับสารอาญา
ข้อหาร่วมกันจัดโฆษณาชักชวน
ให้ผู้อื่นเล่นการพนันหรือพนันออนไลน์
และสมคบกันให้มีการเล่นพนันออนไลน์นะครับ
ที่อาคารพาณิชย์เลขที่ หกสิบทับยี่สิบ
ถนนเพชรเกษมซอยสี่สิบสี่แขวงบางว่า
เขตภาษีเจริญกรุงเทพมหานคร
ซึ่งเป็นบ้านพักของนายเสียโป้นี่แหละครับ
หลังจากที่เจ้าหน้าที่เข้าไปในการตรวจค้นนะครับ
ภายในที่พักก็จะมีทั้ง
คนที่เป็นลูกน้องของเสียโป้นะ นะฮะทั้งเป็นแรงงานนะครับ
ก็เข้าไปตรวจค้นควบคุมตัวคนงานชาวเมียนมาได้ ยี่สิบห้า คน
แล้วก็จับกลุ่มนายพัชรพลจันสว่างลูกน้องของเสียโป้
โดยยึดอาวุธปืนได้หนึ่งกระบอก
กับกระสุนปืนอีกสิบเอ็ดนัดนะครับ
จากนั้นมีการประสานเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะฮะ
เข้าตรวจคัดกรองโรคกับคนงานทั้งหมด
ก่อนคุมตัวไปสอบปากคำนะครับ
โดยรายละเอียดการจับกลุ่มจะมีการแถลงข่าวอีกครั้ง
กองบังคับการปรับปรามซึ่งตอนนี้เราก็รออยู่

เห็นบอกว่าที่กองปราบเริ่มมีการตั้งโต๊ะแล้ว
ถูกต้องค่ะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผบตรเดินทางมาถึงที่กองปราบแล้วนะคะ
เดี๋ยวอยากให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศสดตอนนี้หน่อย
ว่าตอนนี้ตั้งโต๊ะเตรียมพร้อมใกล้จะแถลงแล้ว
นี่นี่ นี่เริ่มเริ่มแล้วใช่ไหมคะ นี่ฮะ อ่าเริ่มแล้วนะฮะ
พบตรนะฮะพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขนะฮะ
ก็นั่งหัวโต๊ะในการแถลงเรื่องของปฏิบัติการครั้งนี้นะครับ
เดี๋ยวรอสักนิดนึงว่าพบตรจะแถลงอะไรบ้างนะครับ
เพราะว่าตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะฮะ เจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับ
ทางด้านรองพบตรพร้อมด้วยผู้บังคับการกองปราบเนี่ย
ก็นำตัวของเสียโป้โป้อานนท์มาที่นี่กองปราบปราม
นำตัวมาแล้วก็ต้องมีการสอบปากคำนะครับ
โดยเมื่อเช้าตำรวจบอกว่าขอเวลาในการทำงานอีกสักนิดหนึ่ง
แต่แน่นอนคดีนี้คือคดีของการพนันนะครับ
ส่วนทางด้านของแรงงานคนอื่นนะฮะยี่สิบกว่าคนเนี่ย
ตำรวจก็แยกไปสอบปากคำที่สนภาษีเจริญนะครับ
ก่อนที่จะสรุปผลการสอบสวนแจ้งข้อหาดำเนินคดีทั้งหมด
ให้แก่พบตรซึ่งตอนนี้นั่งหัวโต๊ะ
แถลงรายละเอียดให้ประชาชนได้รับทราบข้อเท็จจริง

ฟังเสียงบางช่วงบางตอนสั้นสักนิดนึง
ฟังหน่อยฮะนี่เสียงสดนะฮะ
ก็ได้ขอ สารออกหมายจับ
เมื่อเช้านะครับเข้าไปทำการจับกลุ่ม
เฉพาะหมายจับที่จับเนี่ยสิบสองหมาย
แล้วก็มีการจับซึ่งหน้าเพราะว่าพบการพกพาอาวุธปืน

แล้วก็มีหมายจับเก่าอีกสอง

ต้องไล่ทำการจับกลุ่มให้หมด
ก็จะเห็นว่าการสืบสวนเนี่ย
เราทำค่อนข้างละเอียดใช้เวลานาน

บางช่วงบางตอนที่พบตรกำลังแถลงอยู่
บอกว่าการปฏิบัติการครั้งนี้
เป็นการขอสารอาญาออกหมายจับ สิบสอง หมายจับนะ

ลูกน้องเสียโป้ที่พกพาอาวุธปืนด้วยก็กลายเป็นอีกหนึ่งหมาย
เป็นรวมสิบสามหมายแล้วก็ยังมีหมายจับค้างเก่าอีกสองด้วย
รายละเอียดเรื่องนี้เนี่ยเดี๋ยวคืบหน้าเพิ่มเติมถ้าเกิดสัญญาณได้

คือมันมีข้อมูลออกมาว่าตัวของเสียโป้โป้อานนท์
อันนี้คือชื่อจริงของเขาคือเสียโป้นามสกุล
คือโป้อานนท์ก็เป็นคนที่เกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์ชื่อดัง
ก็ชื่อคล้ายกับปฏิบัติการนี่แหละฮะ Galaxy Shutdown อะไรเนี่ยนะฮะ มีคำว่า Galaxy
แจกเงินบริจาคเงินช่วยการกุศล

ให้หลายคนมาเล่นการพนันออนไลน์

ใช่ค่ะทีนี้พอได้เงินมาเสียโป้ก็จะเอาไปแจกจ่ายไงก็เลยกลายเป็นอีกหนึ่งฉายาว่าเป็นนักบุญเป็นเสียโป้นักบุญ
แต่ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็คงต้อง ทำงานแบบว่า เก็บรวบรวมรายละเอียด จนกระทั่งชัดเจนถึงนำหมายทั้งสิบสองหมายเนี่ยมาควบคุมเสี่ยโป้เมื่อเช้านี้นะฮะ
เดี๋ยวเรารอสักครู่หนึ่งนะครับเพราะว่าทีมข่าวของเราก็อยู่ที่กองปราบปรามนะครับฟังทางด้านของผบตรแถลงอยู่
ถ้าแถลงครบถ้วนอย่างไรเดี๋ยวเราสรุปให้คุณผู้ชมได้ทราบถึงปฏิบัติการครั้งนี้พอหลายคนบอกโอ้เห็นภาพแบบนี้บ่อย เดี๋ยวก็บุกจับเดี๋ยวก็บุกจับเดี๋ยวก็ควบคุมตัวเดี๋ยวก็ปล่อยตัวเสี่ยโป้นะฮะ
แล้วก็ภาพนี้เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งเมื่อเช้านี้นะคะ ตอนหก